มาถึงข่าวนี้ ผู้ชายคนนี้ เสียทั้งเมีย เสียทั้งลูกสามขวบ
เพราะคนที่เขาเชื่อว่าเมาแล้วขับ
ทำไมผมถึงบอกว่าเชื่อว่าเมาแล้วขับไปดูกันในข่าวนี้ฮะ
ไม่เห็นภาพหรอกแต่ได้ยินเสียงอย่างนี้ก็รู้แล้วว่า
โครมใหญ่ครับโครมใหญ่ครับคุณผู้ชมฮะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าบ้านหลังนี้บนถนนสายพิสุนโลกกำแพงเพชร
ในอำเภอบางรกรรมจังหวัดพิสุนโลก

แม่ลูกขับตามถนนไปผ่านหน้าบ้านหลังที่ติดกล้องไป
ไม่นานก็เกิดอุบัติเหตุนี่ครับขับไปแล้วเนี่ยฮะรถเก๋งผ่านไปแล้ว
รูม ไปชนกับอะไรอะโน่นรถกระบะบรรทุกคนงานมันแหกโค้งมาครับ
มาชนรถเก๋งคันนี้นะฮะ นี่นี่คุณผู้ชมดูมุมนี้
นี่รถกระบะนะเป็นรถกระบะแบบมีข้อขนคนงานมานะ เนี่ยครับ มุ่งหน้าฟับไปก่อนจะไปชนกันที่กล้องอีกตัวหนึ่งที่คุณผู้ชมดูไปเมื่อกี้ นะฮะแต่อาจจะไม่เห็นภาพครับ อืม

พี่วีรนันอายุยี่สิบเก้าคนขับรถเก๋งเสียเมียฮะพี่คนนี้ครับ
เลือดอาบข้างข้างหน้าเนี่ย หัวแตกลงมาเนี่ย
เสียลูกสามขวบอีกคน
โพสต์ภาพสุดสะเทือนใจครับคุณผู้ชมฮะ
เป็นภาพภรรยาและลูกสาวสามขวบนอนอยู่ในพิธีรดน้ำศพ

แล้วตัวเขาเข้าไปหอมแก้มเมียเข้าไปหอมแก้มลูกอันเป็นที่รัก
อ่านแล้วน้ำตาจะไหลนะครับทั้งสองคนจากไปอย่างไม่มีวันกลับ
จากคนที่เขาเชื่อว่าเมาแล้วขับนะฮะ
และระบุข้อความบอกว่าจูบครั้งสุดท้ายของพ่อทุกอย่างมันเย็นชาไปหมด
หัวใจพ่อมันจะอยู่อย่างไร
แฮชแท็กเหยื่อรถคนงานก่อสร้างที่มันมักง่าย
ทีมข่าวติดต่อไปพูดคุยกับคุณวีรนันนะฮะ
เล่าบอกว่าวันเกิดเหตุเขาภรรยาแล้วก็ลูก

ขับรถไปตลาดขับออกจากบ้านมาได้ไม่ถึงสองกิโลเมตรมาถึงจุดเกิดเหตุ

โค้งบ้านแหลมเจดีตรงนั้นเขาเรียกโค้งบ้านแหลมเจดี
เจอรถกระบะมีข้อบรรทุกคนงานขับมาด้วยความเร็วแล้วมันแหกโค้ง
พุ่งมาในเลนของเขาพยายามจะหักหลบแล้วครับ
นี่สภาพหักหลบแล้วนะอื้อหือ
ยังพังเละขนาดนี้นะครับในที่เกิดเหตุนั้น
เขาเสียภรรยาและลูกทันทีครับ
โอ้โหคุณผู้ชมหัวใจคุณผู้ชมเป็นยังไงฮะดูข่าวนี้
คนงานที่มากับรถกระบะก็ตกจากรถกระบะมาได้รับบาดเจ็บไปหลายคน

คนขับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยปีนออกมาจากรถได้
เดินโซซัสโซเซคล้ายคนเมา เนี่ยฮะ
เสื้อสีเหลืองเนี่ยที่เราเบลอหน้าไว้เนี่ย นะครับเข้าไปถามว่าเฮ้ยทำไมขับรถแบบนี้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ ครับ เอ้า วัดแอลกอฮอล์เลยต้องวัดแอลกอฮอล์เลย

พอแจ้งเหตุรถชนไม่หยิบมาหรือยังไง

ไม่ต้องพาไปโรงพักอย่างนี้ต้องวัด

เสื้อเหลืองเนี่ยดูอาการเขาหน่อยเป็นยังไง อ่า
ไม่ได้เป่าตรงนี้คุณผู้ชม
เป่าที่โรงพักแต่ผมไม่รู้นะในรายงานข่าว
ไม่ได้บอกว่าจากตรงนี้ไปโรงพักมันใช้เวลานานแค่ไหน
ไปเป่าเป่าที่โรงพักได้สี่สิบห้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เอาไม่เกิน มันไม่เกินไง

ว่าพ่อที่เขาเสียเมียเสียลูก
เขาเชื่อว่าถ้าเป่าตรงนี้เกิน
เขาเชื่อนะคุณคนขับรถนะครับ
สามารถมาชี้แจงได้นะว่าคุณดื่มอะไรไปเท่าไหร่
ครับ แต่คนเสียหายเขาบอกว่าถ้าเป่าตรงนี้
เขาเชื่อว่ามันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม ตำรวจไม่ได้เรียกสอบปากคำใดๆทั้งสิ้นนะครับตอนนั้นนะฮะ
แล้วก็เขาเนี่ยเขาบอกว่าต้องมาโพสต์เฟซบุ๊กหาหลักฐานเอาเอง
ไม่ต้องการคำขอโทษเขาบอกดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเท่านั้น
หัวอกของผู้ชายคนหนึ่งที่เสียเมียและลูก
จากเหตุที่เขาเชื่อว่าคนขับคันนั้นเมาแล้วขับ
ไม่แล้วคือแบบเห็นลูกตอนที่แบบกำลังเนี่ยกำลังเล่นกำลังอะไรอย่างนี้
แล้วก็มาเที่ยวกับภาพงานศพนี่คือแบบ
โอ้ยใจสลายแทน โอ้นี่นี่ยิ่งภาพนี้นี่คือแบบโอ้โหสะเทือนใจมากพี่เบิร์ต ใจสลายแทนเลยฮะ
เขากำลังมีครอบครัวที่น่ารักที่อบอุ่น น่ะ อืม ครับ
โอ้โหคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาเศร้าจังนะฮะ
น้ำตาไหลทุกทีที่เห็นข่าวแบบนี้ผมอ่านน้ำตาลื้นไปนะ
คือผมมีครอบครัวไงผมคิดแทนตัวผมว่าถ้าผมเป็นพี่วีระนันเนี่ย
ผมจะทำยังไงว่าชีวิตต่อไป โอ้ หนักหนาจริงๆฮะ